เอาล่ะมาถึงข่าวที่คุณวรพรโปรยเอาไว้เมื่อสักครู่นะครับ
มีการพนันนะครับบ้างไฟกัน
เขาพนันกันว่าใครยิงได้สูงกว่า

เตียงผ้าใบไปนอนดูอย่างกับริมชายหาดเลย
เขาก็ต้องเล็งดูใช่ไหมคะ ใช่พอเจ้าหน้าที่ไปถึงนะ
เตียงผ้าใบไม่สนเราไปก่อนละ
เบิ่งกรรมการโต๊ะกรรมการ
จับเลยครับจับเลยจับเลย จับเข้ามา เข้ามาครับเข้ามา

บเห็นแว๊บ เมื่อกี้เจ้าหน้าที่ว่าไงนะ

ไม่ใช่ฮะคือท่านก็ออกตัวไปเหมือนกันแหละ
ฝ่ายปกครองนะครับได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้าน
บอกว่าเนี่ยมีคนนอกพื้นที่แล้วก็จากจังหวัดใกล้เคียงเนี่ย

เป็นกลางทุ่งนาบ้านสะแคนตะบนราชพัฒนา
อำเภอ พยัคฆภูมิ พิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับโอ้โหนี่นี่
มาเป็นร้อยคนนะครับมามั่วสุมจุดบ้างไฟเล่นพนันกัน
เจ้าหน้าที่ไปถึงก็พบว่ามีการตั้งแท่นจุดอยู่กลางถนน
แล้วมีรถยนต์จอดกว่าเจ็ดสิบคัน

นะฮะนึกว่ามีงานประเพณีงานเทศกาลอะไร
นี่ครับมาดูการจุดบ้างไฟกัน
แล้วก็มีพระสงฆ์หลายรูปท่านอยู่ในบริเวณดังกล่าวด้วย
ทันทีที่เจ้าหน้าที่ไปถึงกลุ่มนักพนันกว่าร้อยคน
ไปละไปละรวมถึงพระท่านด้วย
นี่แอบหลับเหรอหรือยังไงโอ้ฟอร์มหลับมั้งเนี่ย
สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่จับตัวได้ทั้งหมด สิบเอ็ด รายนะครับ
ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นพระภิกษุด้วยหนึ่งรูป
มีของกลางอะไรบ้างบ้างไฟสิบเอ็ดบ้าง
กล้องส่องทางไกลนาฬิกาจับเวลาโพยพนันบ้างไฟ

เรื่องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งก็หาร่วมกันลักลอบ
เล่นการพนันและจุด บ้างไฟขึ้นสู่อากาศโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็มีการมั่วสุมฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินแล้วคุมตัวทั้งหมดนะครับ
ส่งพนักงานสอบสวนสพราชเจริญดำเนินคดีต่อไปครับ

ความชิวหายไปทันทีนะคะเมื่อตำรวจไปถึงค่ะกระเจิงเลย ฮะ